อย่าใส่ใจมันเลยเรื่อง

กลับมาขึ้นเวทีครั้งแรกของใบเตย

ก็เลยเอาเพลงฮิตของตัวเองนี่นะไปขึ้นเวที

เรียกได้เลยว่าเมื่อวานนี้ลูกทุ่งสาวคัมแบ็คจ้า

หลังจากที่เจ้าตัวได้รับการปล่อยตัวเมื่อวันที่สิบ

ก็เป็นงานภายในผับแห่งหนึ่งแถวบางกะปิ
เขาว่างั้นเถอะเขาบอกอุ้ยบางกะปิลุกเป็นไฟ

ใบเตยก็มาในชุดเรสเกาะอกสีดำค่ะ

บรรยากาศก็คึกคักสนุกสนานนะคะ

พอหลายคนทราบว่าใบเตยเขาจะมาร้องเพลง
ขายหมดเกลี้ยงแล้วอย่างไวด้วย
แต่ที่หลายคนพากันตะโกนนะเขา

นะบอกว่าใบเตยอย่าร้องไห้

เจ้าตัวก็ร้องเพลงไปน้ำตาคลอไปด้วย

เลยว่ามันมาจากก้นบึ้งของหัวใจนะ ใช่ค่ะในระหว่างที่โชว์ถ้าคุณผู้ชมสังเกตเห็นนะก็จะมีกำไล อี เอ็ม ติดอยู่ที่ข้อเท้าตลอด